ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของเด็ก

เป็นโรคตับโรคไตความดันโลหิตเนี่ยค่ะ

ไม่คิดเลยจริงว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

พอเด็กเขาเริ่มพูดได้เริ่มให้ปากคำได้

พ่อทำหนูพ่อทำร้ายหนู

ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลโพทองนะคะ

เป็นโรคไตโรคตับเบาหวานความดันโลหิตสูง

คือพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยตลอดนะคะ
คือแม่เองก็ป่วยหนักจนลุกแทบไม่ไหวนะคะ
พอมารู้ข่าวแบบนี้โอ้โหตกใจเสียใจมาก

ไม่คิดเลยว่าจะทำอะไรแบบนี้กับลูก
ปกติแล้วตัวสามีเนี่ยก็จะมาดูแลมาอยู่โรงพยาบาลตลอด
รับว่าก็เคยกลัวเหมือนกันนะ

แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาแบบนี้ไงคะ

ก็ไม่คิดว่าจะมาทำกับลูกได้ลงคอ

ขอบคุณคนที่นำเด็กส่งโรงพยาบาลค่ะ
กลับมามอบตัวทำไมต้องทำแบบนี้
ใจว่า ตั้งแต่ที่ที่ที่อยู่ด้วยกันมา เราไม่เคยทำดีเลยเหรอ ทำไมถึงทำกับลูกเราแบบนี้ ก็แบบ จากที่เขาอยู่อะ
เขาไม่ได้มีอาการอะไรเลย
คือเขาเรียบร้อย
เขาเป็นผู้ชายที่ดีทุกอย่าง

ให้กินช่วยให้อะไรช่วยอย่างดี
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้

ไม่เข้าใจว่าทำไมอะ
ถึงอยากบอกว่าอยากให้จับมาให้ได้

ก็คือมันก็มีข่าวมาเยอะเนาะว่าหลานพ่อนี้

เบาหวานความดันตับไต

เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
ขอขอบคุณคนที่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือลูกของข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือใคร
ขอให้ เจริญเจริญทั่วไป
คือแม่เองก็อยากไปเยี่ยมลูกนะ
แต่ว่าแม่ก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน

ก็ไปที่บ้านของน้องนะฮะ

ส่วนยายก็ไปอยู่กับหลานสาวที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครนะครับ

ตาบอกว่าอยากจะโทรศัพท์ไปสอบถามอาการหลานแทบขาดใจเหมือนกันนะ

ตอนนี้โทรศัพท์ของยายอยู่กับตำรวจ
ตำรวจคงจะเอาไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ก็ได้แต่ภาวนาขอให้หลานปลอดภัยนะครับ

ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
ถึงขั้นหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมาเลยนะ

บอกว่าเสียใจมากที่หลานต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้
หลานคนนี้มากับมือตั้งแต่เกิดเลย
คือความจริงแม่ของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ย

เพราะฉะนั้นเมื่อมีหลาน

นึกไม่ถึงว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย

ตัวพ่อเลี้ยงมาขอไปรับเด็กที่โรงเรียน

บอกว่าก็งั้นก็ไปรับก่อนแล้วกัน
เพราะปกติคุณตาบอกว่าไม่เคยไว้ใจนะ

ที่ไม่ไว้ใจก็เพราะเห็นมาตลอดว่า

กับทางลูกเลี้ยงสักเท่าไหร่

แล้วลูกเขยก็ชอบไปนั่งซุ่ม
อยู่คนเดียวในป่าหรือว่าใต้กอไผ่

เหตุการณ์สุดสะเทือนใจแบบนี้เกิดขึ้นกับหลาน
ไม่ถูกแล้วว่าไม่รู้จะทำยังไง ผมแค้นบันไล

กับแม่เขาเขาก็ไม่ค่อยยอมกัน
เพราะเขาไม่ได้เลี้ยงหมา

ผมก็ลุกไม่ได้

แล้วเขาก็เป็นเด็กอย่างนี้เนี่ย

เราเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดอะเนาะตาเนาะ

เดินจะเดินไม่ได้เลยคราวนั้น
ต้องประยุงกันตลอด

เขาเป็นอย่างนี้มาแล้วไม่น่าไปซ้ำเติมเขาหรอก
ผมก็พยายามสวดมนต์ขอพร
คุณพระท่านขอให้ปกปักรักษาให้หายวันหายคืน

เรียนกำลังไปได้ดีเลย

แต่ผมไม่รู้ว่าเขาแฝงหัวใจอะไรอยู่ในร่างกายเขา

เป็นห่วงมากครับ ผมขึ้น
คืนผมก็ไม่ได้นอน แล้วถ้าน้องกลับ
ต่อไปเราก็ต้องเข้มงวดมากกว่านี้
เราจะไม่ให้ใครไปรับไปส่งอีกแล้วนอกจาก
แล้ววันวันนั้นทำไมถึงถึงถึงอนุญาตให้เขาไปรับน้องตอนนั้น
บอกว่าแม่เขาคิดถึงเขาขออนุญาตไปรับ
บอกแม่เขาคิดถึงโน้นให้เห็นว่า
เห็นแม่ลูกกันผมก็ให้ไป ยายเขาก็ให้ไป
แต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้ เรานึกไม่ถึง
เนี่ยค่ะทั้งคุณตาทั้งคุณแม่ของเด็กก็บอกตรงกันว่าคือมันคิดไม่ถึงจริง
เพราะว่าปกติแล้วพ่อเลี้ยงก็ดูเป็นคนปกติไม่ได้มีอะไร
แต่ก็มีแค่พฤติกรรมแปลกที่อยู่ดีก็ไปนั่งคนเดียวในป่า
อยู่ดีก็ไปนั่งอยู่ใต้กอไผ่อะไรแบบนี้ค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยไปถามต่อนะคะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่แหละค่ะที่เป็นบ้านของน้องผู้เสียหายนะคะ
ถามผู้ใหญ่บ้านว่าเคยเจอพ่อเลี้ยงคนนี้ไหม
นิสัยเป็นยังไงเคยเจอกับน้องไหมเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่ขวัญเรือนศรีสวัสดิ์ค่ะก็บอกว่าปกติไม่เคยเห็นพ่อเลี้ยงคนนี้นะคะ
แต่คุ้นเคยกับน้องผู้เสียหายค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
น้องเป็นเด็กดีมากนะคะไม่ดื้อน่าสงสารด้วย
คือถ้าน้องเขาเดินผ่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะหันมาคุยตลอดนะ
หันมาถามว่าลุงผู้ใหญ่ทำอะไรเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าพอรู้ข่าวเสียใจมาก
ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงให้ถึงที่สุดนะคะ
พอทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจว่าเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น
จริงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ก็สงสารเด็กอะ
แล้วก็อีกอย่างแม่ก็ป่วยไอ้เด็กส่วนเด็กเนี่ย
ในระหว่างที่ก็อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นี่แหละ
ผู้ใหญ่ต้องเดินเข้าออกผ่านหน้าบ้านอยู่ตลอดนะ
ก็บางครั้งเจอเจอก็ทักทายกันอะไรกัน
ผู้ใหญ่ทำอะไรก็ถามตามภาษาเด็กนะ
ก็เป็นเด็กที่น่าสงสารนะ
ก็ที่เกิดเหตุอย่างนี้ก็เสียใจอย่างมากเลย
ก็อยากจะให้ถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
เนี่ยค่ะสุดท้ายทางคุณตาคุณยายก็บอกว่า
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะให้หลานกลับมาอยู่บ้าน
ก็จะดูแลเยียวยาให้ดีที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจ
คือคุณตาบอกว่าหลานเนี่ยติดคุณตามาก

ถ้าไม่ดีขึ้นถ้าไม่ไหวจริง
ถ้าครอบครัวไม่ไหวจริงเพราะว่าสภาพจิตใจก็สำคัญมาก ครับ
ก็อาจจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
มาดูแลเพิ่มเติมต่อไปนะคะ